ลงใต้กันไปบ้างไปที่จังหวัดสุราชธานี
ไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปกินอย่างเดียวเท่านั้น
แต่ว่าเราไปร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาปริญญาชีวิตกันหน่อยค่ะ
งานนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนจะไม่ธรรมดาอย่างไรไปชมกันค่ะ
กันได้ เรานั้นไงเรียนด้วยกัน เธอนั่งข้างฉันโต๊ะคู่กันมันอ่านเขียน จำคำได้ไหมในหนังสือตำราเรียน พวกเราเปล่งเสียงอ่านขยานท่องร่วมกัน
ป้ากระปูปูอีจูป้าไม่อยู่ปูไปเที่ยว
ป้ากระปูกู้อีจูป้าไม่อยู่
ป้ากระปูกู้อีจู้
รักมากเลยอะปริญญาชีวิตนะ

แค่ไหนก็จบอะ

เล่นยังไงก็จบอยู่ดี
ท้ายที่สุดก็ได้รับปริญญากันไปทั่วหน้า

ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุที่ได้รับปริญญาเท่านั้น
ลูกหลานที่รอคอยก็มาชื่นชมยินดีด้วยเหมือนกัน
เนี่ยต้องบอกว่าเป็นบรรยากาศแห่งการรอคอยจริงนะคะ
สำหรับผู้สูงอายุกว่าหกสิบคนค่ะ
ที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนผู้สูงอายุ
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านธรรมเนียบ
อำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี
แน่นอนค่ะถ่ายรูปกันเป็นที่ระทึก
ที่ระลึก ที่ระลึกเออหกสิบปีเลยนะที่รอคอยอะ

เพราะว่านี่คือคุณตาคุณยาย
ที่เขาก็มีคุณวุฒิมีวัยวุฒิมีประสบการณ์ชีวิตมากมาย
แต่ได้มาร่วมเรียนหลักสูตร
ชื่อว่าหลักสูตรผู้สูงอายุเพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย
สุขภาพใจอารมณ์สติปัญญาและสังคม

ชื่อมันยาวนิดนึงคุณผู้ชมยังมีต่อ
รวมถึงการเรียนภาษาอังกฤษเบื้องต้น
เพื่อให้ทันกับยุคปัจจุบัน

หลักสูตรผู้สูงอายุเพื่อส่งเสริมสุขภาพกาย
สุขภาพใจอารมณ์สติปัญญาและสังคม
รวมถึงการเรียนภาษาอังกฤษเบื้องต้น
เพื่อให้ทันกับยุคสมัยปัจจุบัน

ชื่อหลักสูตรปุ๊บรับครบทุกคนพอดี

ชื่อยาวพอกับการเรียนเลยนะ
จริงแล้วเขาเรียนแค่สิบเอ็ดสัปดาห์เท่านั้น

แต่ก็ถือว่าควบรวมหลากหลายวิชา
ทั้งเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจกัน
เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันด้วยนะคะ

การเรียนภาษาอังกฤษ

นักเรียนผู้สูงอายุเขาก็ต้องได้ฝึกฝน
แล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษเบื้องต้นกันด้วย
ไหนคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายสำเร็จการศึกษากันแล้ว
อย่างไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
นี่ ยังไงล่ะคุณ เป็นไง
โอ้ มาย ก็อด ยอด
คือชอบคือชอบจริงนะคะทุกท่านเลย

คุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาเนี่ย
เป๊ะเวอร์จริงไม่ธรรมดานะคะ

ซึ่งเป็นสาธารณสุขอำเภอคีรีรัฐนิคมนะคะ

ท่านก็บอกว่ามีการดูแลผู้สูงอายุ
ให้มีพัฒนาการที่ดีในวัยสูงอายุแบบนี้
ในการที่จะดูแลครอบคลุมทุกด้าน
รวมถึงด้านการพัฒนาการสมอง
ป้องกันและลดโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ

มีผลการดำเนินงานที่ดีเยี่ยมระดับประเทศ
จนกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบ
ให้กับชมรมผู้สูงอายุต่างทั่วประเทศ
เอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมได้เลยค่ะ

ที่นี่เขายังมีการจัดการอย่างเป็นระบบ

ขออภัยค่ะถึงได้เก่งขนาด
นี่มีความเก่ง
แล้วก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วย
ขอปรบมือดังๆชื่นชมยินดีให้กับคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าทุกทุกท่านเลยนะคะแล้วต้อง
บอกนะคะว่าไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่าผู้สำเร็จการศึกษาที่มีอายุมากที่สุดก็คือ แปดสิบแปด ปี แปดสิบแปด

ไม่มีคำว่าแก่เกินวัยที่จะเรียน ความหวัง